คนยังไม่เข้ามาเลย
ไม่เห็นแน่ เอาละครับ ตอนนี้เรา ตอนนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐก็ มาอยู่ที่พระรามสอง
นะครับ มาเจอตัว เจอตัวจริงของน้องโบนะครับ

อดทั้งวันที่ผ่านมานะครับผม ก็เป็นที่โด่งดัง
กันมาก โอ้ แม่เห็นแน่ เอาละครับ

แต่คืออันนี้ไม่ได้จุ๊บจริงจังนะคะ เป็นแค่แบบเอาปลายจมูกชน
เฉยๆใช่ แล้วก็ แล้วก็อันนี้ที่สาขาไหนครับ
อันนี้ที่สาขาราชบูรณะค่ะเป็นที่ตึกสำนักงานใหญ่เลย
ใช่ ใช่ ใช่ ใช่วันวาเลนไทน์เป็น อันนี้ก็คือเมื่อวาน วันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์ สนุกสนุกอยากให้
คนทุกคนอยากให้ทุกคนยิ้มมาเติมน้ำมันก็แบบอยากให้ยิ้มกันวันวาเลนไทน์
อย่างเงี้ยค่ะ ครับผมเราปกติเราไม่ได้เป็นพริตตี้ใช่ปะครับ อ๋อ
ไม่ได้เป็นพริตตี้ค่ะ แต่ว่าส่วนมากจะเดินสายรับงานประกวด
แล้วที่ได้มาทำงานนี้พอดีว่ามีพี่สาวอยู่ทำงานที่บริษัทนี้
ก็แบบเรามาทำกันสนุกสนุกภายในบริษัท
ค่ะ ใช่ เออแล้วเดี๋ยวนะ แฟนเพจมีคำถามไหม เออมีแต่คนชมน่ารักน่า
คุณค่ะ โอ้ยน่ารักน่ารัก
อันนี้แฟนเพจยังไม่ถามมานะ
พี่ถามเองถามว่า น้องมีแฟนยัง ได้ได้
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะโสดต้อนรับวาเลนไทน์เลย
คือว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้รับงานเท่าไหร่
พอดีว่าอันนี้อาจรู้จักพี่อะไรที่ในบริษัทก็เลยรับเป็นพิเศษ
ปกติช่วงนี้เรียนหนักพอสมควรเหมือนกัน

เพราะว่าชอบทางด้านภาษาด้วยแล้วก็ ราชการก็ชอบเพราะว่าคุณแม่ป่วย
แบบเป็นเบาหวานอะไรอย่างนี้ก็อยากจะทำเผื่อให้คุณแม่เบิกได้มันก็สะดวก
ใช่ค่ะ ครับผม มีคนบอ กว่าแฟนไม่หึงเหรอแฟนไม่มีครับแฟนไม่มีน้องไม่มีแฟนครับ อ๋อ แฟนไม่มีค่ะ
มีคนถามว่า มีคนสงสัยว่า เอ่อคนโพสต์เนี่ยรู้สึกเขาจะเป็นแบบว่า ว่า
เป็น Marketing อ่า อันนี้อันนี้น้องโบรู้จักกับคนโพสต์มาก่อนปะ
คนโพสต์ไม่รู้จักค่ะเพราะว่าตอนจ้างมาก็เราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเท่าไหร่
แค่แบบให้มาทำแจกจุ๊บแลกอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆค่ะ ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเท่าไหร่
อันนั้นตอนตอนเราตอนเรา วันนั้นเราแจกจุ๊บไปกี่จุ๊บ
วันนั้นก็แจกไปประมาณสองสามจุ๊บได้แต่ก็มีทั้งผู้หญิงมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ชายก็ปนๆกันไปอะค่ะ
ไม่ได้จะแบบหอมเฉพาะผู้ชายอย่างเดียว
แต่เป็นวิธีกิมมิคเล็กๆสนุกสนุกพออะค่ะ
ก็มันเป็นเรื่องปกติของทางโซเชียลอะค่ะ
ว่าเออข้อดีมันก็มีข้อเสียมันก็มีข้อดีเรา
ก็ทำเพื่อที่ให้ทุกคนยิ้มทุกคนสนุกกับกันวันวาเลนไทน์
แต่ว่าข้อเสียก็คือบางคนก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าแบบ
ทำไมถึงทำแบบนี้เป็นผู้หญิงนะไปหอมผู้ชายได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
เราจะห่วงแค่ความรู้สึกแม่คนเดียว
ก็คือพอว่าคลิปนี้ออกมาเราจะ ลุกคุยคุยกับแม่ก่อน
ว่าแม่รับรู้โอเคว่าแม่แม่ไม่ได้โกรธไม่ได้โมโหหรืออะไรก็

แต่อันนี้เดี๋ยวก็เข้าใจว่าเป็นกระแส
มันน่าจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งเดี๋ยวโบว่าทุกคนก็น่าจะโอเค
ใช่ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ

ถามก็ถามก็ถามว่าเพื่อนก็ส่งมาแบบหน้าเหมือนน้องโบเลยอะไรอย่างเงี้ย
แม่บอกไม่ใช่ก็ลูกฉันนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
ใครอยากถามอะไรน้องโบไหมครับ ถามได้
มีคนชมว่าน้องยิ้มตลอดเลย น่ารักมาก
ปกติน้องโบ มีอาชีพอาชีพเสริมไหมครับนอกจากนักศึกษา

ใช่แล้วก็มีรับงานพริตตี้บ้าง
แต่ก็คือไม่ได้เป็นพริตตี้ เอ็ม ซี เต็มตัวเท่าไหร่อะ
แค่ส่วนมากจะเป็นงานที่เป็นบริษัทที่เรารู้จักกับพวกเจ้าของ
หรือว่าพวกพี่ในบริษัทอย่างเงี้ย

ใช่ แล้วเรื่องเรียนตอนนี้เราเรียนภาษาเราเรียน
ตอนนี้เรียนบัญชีค่ะ

ถ้วนเลย บัญชีจากสังคมเขาก็ยากอยู่แล้ว

อาชีพ
นะครับมีใครอยากถามอะไรน้องโบเพิ่ม

มีคนถามว่าเรียนเรียนคณะอะไรคะน้องโบ
เรียนคณะบริหารค่ะสาขาการบัญชี
อ่า ก็ ย้ำอีกทีนะเราไม่พลิกแวนเนาะ

อาจจะ ถ่ายแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาไปลงหรือจะ

กิจกรรม บอกว่าอะไรนะถ้าเติมเต็มถังจะได้อะไรนะ ได้จุ๊บอะค่ะอ่าไหนจะเราจุ๊บ โอ้โห
เห็นแม่

ได้หอมจริง แล้วก็ เดี๋ยวนะ มีคนถามอยากทำงานวงการ
ไม่ได้คิดสายนี้เท่าไหร่ค่ะใช่ค่ะ มีคนชมเนาะ
พูดจาดีความคิดดีน่ารัก ขอบคุณค่
เอ่อสา

สาขาในคลิปที่ราชบูรณะค่ะ เป็นสำนักงานใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้วยค่ะ

ใช่ไม่ใช่เด็กปั๊มนะคะเป็นนักศึกษา

ค่ะ เอามีคนชมนะเหมือนใหม่ดา

ว่า โอเคน้องตอบไปแล้วรู้สึกยังไงกับ
ที่ออกมา เดี๋ยวต่อ รอบเลย อืมได้ก็
มันก็ รู้สึกตอนแรกตอนที่คลิปออกมาก็ตกใจมากกว่า
ก็ตกใจว่าเออทำไมแบบ แต่พอเรามาดูมันก็ไม่ได้แบบน่าเกลียด
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าพอเราเห็นงี้เราก็ต้องห่วงแม่ก่อนเพื่อนเลย
เงี้ยค่ะ อาจจะบอกว่ามันเป็นแค่แคมเปญเล็กๆสนุกๆของทางบริษัทนะคะอย่าอย่าคิดกันมากเลย
ว่ามัน ไม่ได้แบบอยากจะหอมจริงๆหรืออะไรมันเป็นแค่ นะมันเป็นแค่แบบถ้ากิจกรรมวันวาเลนไทน์ให้มี

แล้วถ้า สมมติ อ่าผู้สื่อข่าวเราเติม
เติมถัง เติมหนึ่งถังจะได้จูบไหม อะไร
เติมเต็มถังได้จุ๊บแต่วันนี้ไม่ใช่วาเลนไทน์แล้วสิอดเลย
วันนี้ไม่ใช่วาเลนไทน์วันนี้หมดวาเลนไทน์ไปแล้ว

เติมในถังก็ได้หนึ่งจุ๊บค่ะ
ให้จบก่อนเพราะว่าก็ใกล้จบแล้ว แล้วเรื่องพวกสายบันเทิงหรือว่าการทำงานอะไรค่อยลุยตอนหลังจบทีเดียวดีกว่า จะได้ไม่เอามาเกี่ยวเครื่องกันมันงั้นมันจะมันจะแบบถ้าทำทั้งสองอย่างพร้อมกันเพราะว่ามันจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่
ใช่ ถ้ามีแมวมองติดต่อมาก็ ขอเรียนจบก่อน เนาะ นะ ก็

จบก่อน โอเคมีอะไรอยากฝากแบบถึงโลกโซเชียลตอนนี้ไหมครับแบบว่า ใช่
โลกโซเชียลตอนนี้คือว่าถ้าอยากฝากก็อยากให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการ ดูเยอะๆแล้วก็คิดเยอะๆว่าถ้าเรื่องไหนที่จะไม่ต้องเป็นกระแสแบบว่าไม่ต้องดราม่าได้บอกว่ามันก็น่าจะโอเคกว่านะคะเพราะว่าการ คนเรามันหลายมุมมองหลายความคิดเนาะก็ สิ่งที่ดีมันก็มีสิ่งที่ไม่ดีมันก็มีถ้าอันไหนคิดว่าถ้ามันดีเราก็รับมาเป็น สิ่งไว้กับตัวเราสิ่งไหนที่คิดไม่ดีก็
มองผ่านมันไปดีกว่าค่ะไม่อยากให้เอามาเครียดหรือเก็บมาคิดเท่าไหร่ ใช่
เป็นคนกรุงเทพค่ะกรุงเทพนครปฐม